เรื่องความโสดไม่เข้าใครออกใครค่ะ

ล่าสุดคุณผู้ชมมันเป็นแบบนี้
เพราะว่าความสดของเธอตอนนี้เสน่ห์แรงสุดค่ะ

มีช่อดอกไม้ปริศนาส่งมาให้ถึงที่

เขาบอกว่านะคะคือจริงพอส่งให้จิ๊บเสร็จปุ๊บ

ตกลงแล้วนะคะที่ประกาศตามหาเจ้าของช่อดอกไม้ช่อนี้
เจอหรือยังจ๊ะจิ๊บตอบหน่อยจ้า
ตอนนี้คือจริงแล้วเจ้าของดอกไม้คือใครก็คือยังไม่รู้ยังไม่รู้
คือไม่รู้จนตอนแรกก็คือถามในสตอรี่ว่าของใครช่วยบอกหน่อย
แล้วก็รอจนวันหนึ่งแล้วอะ ก็ไม่มีใครแสดงตัวอะไรอย่างนี้
เหมือนทำไมอะอย่างนี้เราก็อยากขอบคุณเขาอะไรอย่างนี้
ก็ตอนหลังก็เลยลงไอจีไปเลยว่าขอบคุณ
เขาคงน่าจะหวังดีอะไรอย่างนี้ค่ะที่แบบส่งมาให้ก็ขอขอบคุณแล้วกันค่ะ
ที่ส่งมาให้อะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้จิตใจที่มันเหงาหงอย
กระชุ่มกระชวยขึ้นมาหน่อยจีบได้ค่ะไม่ได้ปิดกั้นอะไร
ถ้าได้รู้ว่าเขาคือใครก็คงดีอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากพี่ตามหาด้วยแล้วกัน
แจ๊คเอาจริงว่าจิ๊บยังไม่รู้หรอกแต่ดูการให้สัมภาษณ์คุณจิ๊บแววตา
ดูมีความสุขมากนะเหมือนรู้ว่าเป็นใคร